มาดูเหตุหนุ่มเมืองสิงซิ่งกระบะและทำโทรศัพท์มือถือตก
คุณขับรถไปโทรศัพท์มันไหลตกไปแล้วยังไงดีเก็บ
โอ้โหขับไปเก็บไปโอ้หาไม่เจอเงยหน้าขึ้นมาอีกที
รถชนคันอื่น๓๔คันรวดเลยนะคุณ
มีผู้บาดเจ็บสองคนคุณสุภาษาราพูดไม่ออกเลยกับเหตุนี้
คือพยายามที่จะบอกว่าไม่เคยแต่จริงเคยแล้วก็จะพยายามไม่ทำอีก
เพราะว่าแค่แป๊บเดียวหนึ่งวินาทีนี่ก็ทำให้รถมันเซได้นะ
ใช่คุณเอียงตัวแล้วรถจะไม่เอียงตามหรือไงนะตอนก้มลงไปเก็บของเนี่ยนะครับ
ตรงจุดกลับรถใต้สะพานวงแหวนโรงพยาบาลเกษมราชมุ่งหน้าอำเภอบางปะกงนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสองคน
สอบถามนายผู้ชงแสงสวยชาวตำบลงิ้วรายอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะไททันคันต้นเหตุครับ
ให้การนะครับว่าขณะที่ตัวเองกำลังขับรถมุ่งหน้าไปทางอำเภอบางปะกง
ปรากฏว่าโทรศัพท์มือถือมันตกลงไปตรงพื้นรถ ค่ะ
จึงได้ก้มลงไปเก็บแต่พอเงยหน้าขึ้นมาครับท่าน
โอ้อีกสองคัน รวมทั้งหมดสี่คัน สี่คันแล้วคุณ สี่คันนะฮะมีจักรยานยนต์หนึ่งคันนะครับ ค่ะ
โดยในเบื้องต้นคู่กรณีทั้งหมดนะครับได้เรียกให้ประกันเข้าดำเนินการต่อไป
ก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่เป็นอุทาหรณ์กันอีกแล้วนะฮะ